วันนี้นะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของกินพาไปดูงานยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กันก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปดูค่ะ
โอ้โห นี่คุณค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาผ้าบึงกาฬนะคะ
งานเดินแบบผ้าไทยพื้นถิ่นประจำจังหวัดบึงกาฬที่เวทีกลางงานสถาปนาเมืองบึงกาฬครบเจ็ดปี
ถนนข้าวเม่าริมโขงอำเภอเมืองบึงกาลค่ะ
โดยการเดินแบบผ้าไทยครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นการโชว์ลวดลายผ้าไทยที่ผลิตขึ้นเอง
จากภูมิปัญญาในชุมชนท้องถิ่นทั้งแปดอำเภอของจังหวัดบึงกาลค่ะ
และแสดงออกถึงความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ของคนในชุมชนด้วย
มาดูกันทางอีสานเนี่ยนะคุณผู้ชมตั้งแต่สมัยโบราณเขาจะนิยมย้อมผ้าด้วยสีโครน
หรืออย่างบึงกาลเนี่ยเขาจะมีต้นหมากเคราะห์หรือว่าต้นตะเคราะห์ค่ะคุณ
จะใช้เปลือกของต้นเนี่ยมาย้อมผ้าซึ่งมันก็จะให้สีออกน้ำตาลน้ำตาลธรรมชาติสีเปลือกไม้
หรือถ้าหมักโครนก็จะออกเทาๆหน่อยนะคะนี่แหละค่ะก็เลยนำมาดัดแปลงตัดเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
จนออกมาเป็นงานเดินแบบแฟชั่นโชว์สวยงามแบบนี้โดยลายต่างเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าลายสองฝั่งโขง
งานนี้ก็มีนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์มากมายที่มาร่วมงานกันนะคะ มีนางนงลักษณ์บุษยพันพงศ์นะคะ นายกเหล่ากาชาดของจังหวัดบึงกาฬด้ว
เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์และสะท้อนถึงวิถีชีวิตในชุมชน
รวมถึงเป็นการสร้างรายได้จากอาชีพผลิตผ้าไทยให้กับคนในท้องถิ่น
ได้มีการสืบสารสวมใส่ผ้าที่ผลิตจากชุมชน
ให้ได้รับความนิยมต่อไปยิ่งขึ้นไป
ใครอยากไปชมของดีของเด็ดที่บึงกาลนะคะ
ไปกันได้งานวันสถาปนาเมืองบึงการครบรอบเจ็ดปี
เลยค่ะและยังมีกิจกรรมต่างอีกมากมายภายในงานด้วยนะคะ
เห็นไหมเริ่มมาก็เริ่มด้วยอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะไร

ก็คือเป็นวันอาทิตย์พอดีหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ